อุทัยธานีกู้ภัยฮะไปจับตัวเงินตัวทองได้
แต่ก่อนจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต้องทำการปะแป้งมาซะก่อนครับ
โอ้โห เฮ้ยใหญ่มาก

ไปพางตัวอะไรไม่เนียนเลยครับ

กู้ภัยเมืองพระชนกอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
ลงพื้นที่ฮะไปจับตัวเงินตัวทองอยู่ตรงซอกกำแพง
บ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ดทับสี่หมู่ห้าตะบนสแก่กรังอำเภอเมืองนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้อุปกรณ์นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
จับมันแบบนี้เดี๋ยวสักพักเถอะ
จับมันมัดขาหน้าขาหลังไพ่หลังเอาไว้
นี่ราวกับว่าจับคนร้ายที่คุ้มคลั่ง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องมัดปากมันอย่างนี้ด้วยนะ ค่ะ

เผื่อจะคลายร้อน เย็น

ถามว่ามันยาวสักแค่ไหน เท่าไหร่
เมตรแปดสิบ ร้อยแปดสิบเซนติเมตร โอ้โห
ถ้าเป็นผู้ชายก็สูงใหญ่เลยนะ
ถ้าเอามาตั้งตรงเทียบกับตัวผม

ผมอะประมาณสักร้อยเจ็ดสิบหก

สูงมาก ในแบบเลยล่ะ เออ สูงนะ ยาวเลยแหละน้ำหนักมันล่ะ
กิโลกรัมเฮ้ยเป็นไปได้ ยาวต้องหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรแต่หนักแค่สามสิบ แต่มันผอมจัง
ผมนี่สูง๑๗๖แต่หนักแปดสิบกว่า
คุณจะเอาตัวคุณไปเทียบตัวเงินตัวทอง

ว่าแต่จริงมันก็เทียบได้

หน้าตา และอุป

เอาแป้งมาโรยตามความเชื่อ
ตัวเงินตัวทองเข้าบ้านจะให้โชคให้ลาบอะเนาะ
มัดอย่างนี้คุณผู้ชมหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมัน

เป็นความเชื่อชาวบ้านนะเป็นวิถีเขานะ
ทั้งหมดทั้งมวลพอทำเขาทำการมาร์ทอะไรเรียบร้อยแล้ว
เขาจะไปปล่อย ถูแป้งเรียบร้อยเดี๋ยวเขาก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

เป็นไปได้นะอันนี้บอกตรงนะทุกประเภทเลยนะ
สัตว์ทุกชนิดเลย ไม่จำเป็นก็อย่าเอาแป้งไปถูมัน
เพราะมันก็ไม่ได้ถูกกับแป้งเหมือนมนุษย์เรา
จริงนะถ้าจะถูแป้งเอาแป้งมาโรยคุณชนะดีกว่า

เพราะมันจะได้หอมเหงื่อมันออกเยอะ
ไปพื้นที่ชุ่มแฉะมาเหรอ
แถวไหนนะแถวไหนนะหน้าคุณคุ้น